ยังไงก็ตามเราก็คงให้กำลังใจ
เจ้าแหลมศรีสะเกดอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วครับ
หลังจากที่หลายท่านรับชมกัน
ที่ไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสดไปแล้ว

จริงฮะระหว่างแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
นักชกชาวไทยวัย สามสิบห้า ปี

กับเจสซี่แบมนะฮะ
โรดิเกวสนักชกวัย ยี่สิบสอง ปี

คุณผู้ชมไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสด
ตั้งแต่ช่วงเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ

แหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น

หลังโดนเจสซี่โรดิเกวสน็อก

เจ้าแหลมที่คะแนนเป็นรอง

จะมาโดนหมัดชุดของเจสซี่โลดิเกวสนะฮะ

เดี๋ยวโดนหมัดเป็นชุดเนี่ยนะชุดนี้นะฮะ
ใส่หน้าใส่ตัวโอ้โหกระหน่ำใส่แบบนี้
แหลมตอนนี้ก็ท่าทางไม่ค่อยดีแล้วนะ

ทำให้เจ้าแหลมหลังพิงเชือกไม่ตอบโต้แล้วฮะ
ท้ายที่สุดกรรมการต้องยุติการชกนะฮะ

สำหรับ เนี่ยการต่อสู้เต็มที่ของแหลมศรีสะเกษเขานะฮะ อืม

น้ำหนัก๑๑๕ปอนด์นะครับ
ที่เทคพอร์ตอารีน่าเมืองซันอันโตนิโอ

ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ร่วมรุ้นกันไปด้วยนะฮะ

ใช่ฮะ ค่ะเป็นกำลังใจให้ต่อไป